สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจุฑารัตน์เอี่ยมพันธ์และคุณอรัชพรชลาดลนะคะ
วันนี้ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดรายการพิเศษค่ะ ที่ทางรัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมกรมการศาสนา ร่วมกับกรุงเทพมหานคร รวมทั้งอีกกว่า ยี่สิบ กระทรวงนะคะ
มงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
และสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพนะคะ
กิจกรรมนี้จัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนได้เข้าร่วมสวดมนต์ไหว้พระในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่ค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
แล้วก็ช่วยลดละเลิกอบายมุขต่างๆในวันปีใหม่ด้วยนะคะ
ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคะ จากการเคาน์ดาวน์มาเป็นสวดมนต์ข้ามปี
ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเป็นที่นิยมมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
หลายคนก็เปลี่ยนไปวัดกันนะคะในช่วงเวลาเขาดาวแบบนี้
ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ควรจะส่งเสริมค่ะ
เพราะว่าเป็นการรักษาแล้วก็เป็นการส่งเสริมทั้งคุณธรรมศิลธรรม
แล้วก็จริยธรรมของคนในชาติด้วย
เป็นการต้อนรับปีใหม่ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์
แล้วก็ต้อนรับชีวิตปีใหม่ด้วยสิริมงคลต่างๆนะคะ
ซึ่งปีนี้ค่ะมีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมไทย

ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ
ก็ตั้งใจที่จะให้อยู่คู่กับสังคมไทยอย่างมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนนะคะ
รวมถึงยังได้ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตราธิยกษัตริยาธิราช
พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
แล้วก็สวดมนต์ให้กับประเทศไทย
ให้กับประชาชนคนไทยครอบครัวและตัวเอง
ให้มีความสุขตลอดทั้งปีใหม่ด้วยค่ะ
ซึ่งแน่นอนวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวของเราก็ลงไปในหลายพื้นที่ด้วยกัน
นะคะแล้วเราก็จะมีรายงานในแต่ละพื้นที่มาด้วยค่ะ
กรมการศาสนาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดแต่ละจังหวัด
จัดขึ้นกันที่วัดทั่วประเทศไทยเลยนะคะ
มีวัดที่จังหวัดลำพูนจังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดนครพนม

ผู้สื่อข่าวเราประจำอยู่ทุกจุดเลยค่ะ

นอกจากนี้ยังมีการจัดสวดมนต์ข้ามปีอาเซียน
ในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนค่ะ
ในกรุงเทพมหานครของเราเองนะคะ
ก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร

ก็ยังได้ร่วมมือกับทางกระทรวงการต่างประเทศ
และก็คณะสงฆ์ไทยในต่างประเทศ
จัดสวดมนต์ข้ามปีที่วัดไทยในต่างประเทศด้วย
ซึ่งวันนี้คุณผู้ชมจะได้ติดตามบรรยากาศทั้งหมด

พูดถึงศาสนาแล้วเนี่ยนะคะ ประเทศไทยเราเอง
ก็มีคนหลากหลายชนชาติแล้ว ก็หลายศาสนาใช่ค่ะ
ซึ่งแต่ละศาสนาก็จะมีทั้ง
ขนบประเพณีแล้วก็ธรรมเนียมที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
พุทธเราเนี่ยก็เป็นการสวดมนต์ข้ามปีกันใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราก็ยังมีกิจกรรมจากทั้งของศาสนาคริสต์

ก็มีการจัดสวดมนต์อธิษฐานขอพร
ตามหลักธรรมทางศาสนาเหมือนกันนะคะ
วันนี้มีบรรยากาศของสามศาสนามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
คร่าวๆเลยเนี่ยนะคะของศาสนาคริสต์เนี่ยจัดที่
อาสนวิหารอสัมชัญเขตบางรัก
โดยสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็มีการจัดกิจกรรมอธิษฐาน
ขอการอวยพรและการทรงนำจากพระเจ้า
ถวายเพลงสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็มีการอ่านพระวจนะพระเจ้าด้วย
ค่ะ โดยบรรยากาศที่อาสนวิหารวัดอัสสัมชัญบางรัก
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
มีการจัดพิธีตั้งศีลอวยพรศีลแล้วก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ
เนื่องในโอกาสผ่านคริสตศักราช สองพันสิบเจ็ด
สู่คริสตศักราช สองพันสิบแปด
พิธีกรรมนี้จัดขึ้นในคืนสุดท้ายของปี
เพื่อขอบพระคุณขอโทษแล้วก็ขอพรจากพระเจ้าก่อนจะเริ่มศักราชใหม่
เข้าร่วมพิธีราว สามร้อย คน
พิธีการเริ่มขึ้นด้วยพิธีการตั้งศีลและอวยพรศีล

พร้อมทั้งร่วมกันขับร้องบทเพลงและบทสรรเสริญพระเจ้า
ก่อนจะมีพิธีมิสซาที่เป็นพิธีประจำทุกวันอาทิตย์อยู่แล้วนะคะ
และหลังจากนั้นก็เป็นการให้พร
เพื่อให้คริสตศาสนิกชนประสบความสำเร็จในปี สองพันสิบแปด ที่จะถึงนี้
พร้อมทั้งยังสังสรรค์กันบริเวณลานนอกอาสนวิหารด้วยค่ะ
ส่วนศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ ก็มีการจัดกิจกรรมที่
โบสถ์เทพมนเทียน สมาคมฮินดูสมาร์ท เขตพระนครนะคะ
ก็จัดกิจกรรมพิธีบูชาไฟพร้อมด้วยคณะพราหมณ์
มีการสวดสรรเสริญเทพเจ้าตามพิธีของฮินดูด้วยค่ะ
ซึ่งบรรยากาศภายในโบสถ์เทพมนเทียน สมาคมฮินดูสมาร์ทเขตพระนครเนี่ย
เต็มไปด้วยประชาชนผู้ที่นับถือศาสนาพรามฮินดู
ที่ร่วมกันสวมใส่ชุดตามวัฒนธรรมอินเดีย
เพื่อเข้าร่วมพิธีสวดสรรเสริญเทพเจ้า
เนื่องในวันสิ้นปีพุทธศักราช สองพันห้า
ก่อนเข้าสู่วันขึ้นปีใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โดยพิธีก็จะเริ่มจากการจุดประทีปเบื้องหน้าเทวรูป
พระแม่อุมาเทวีเวลาสามทุ่มตรงที่ผ่านมา
ก่อนที่ทุกคนจะร่วมกันสวดมนต์ระลึกถึงพระองค์
ซึ่งถือเป็นพิธีแรกในวันสิ้นปี
ที่ทุกคนต้องร่วมกันสวดมนต์ระลึกถึงพระองค์
ตามความเชื่อของผู้ที่นับถือศาสนาพรามฮินดู
เชื่อกันว่าพระแม่อุมาเทวีเป็นเทพอันศักดิ์สิทธิ์
และพระองค์จะประทานพรให้กับศาสนิกชนทุกคนค่ะ
จากนั้นทุกคนก็จะได้ร่วมกันทำพิธีสวดสรรเสริญเทพเจ้าองค์อื่น
อาทิองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระแม่ศรีดา พระราม องค์หนุมาน องค์พระนารายณ์
และองค์พระศิวะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
และยังร่วมกันเป็นสักขีพยานในวันสุดท้ายของปีพุทธศักราช สองพัน
เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ด้วยค่ะ
ส่วนศาสนาซิกนะคะก็มีการจัดกิจกรรมที่ศาสนสถานคุรุตวาราซิก วัดซิกเผารัฐเขตพระนคร
โดยสมาคมศรีคุรุสิงห์สภา ก็มีการจัดกิจกรรมสวดอรดาษอธิษฐานขอพรนะคะ
บรรยากาศภายในสมาคมศรีคุรุสิงห์สภา วัดซิกเผารัฐเขตพระนคร
มีชาวไทยซิกจำนวนมากร่วมกันทำพิธีสวดมนต์ข้ามปี ตามความเชื่อที่ว่าถ้าหากได้ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี ในวันเริ่มต้นปีใหม่
ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีแต่ความสุขความเจริญ มีความสันติสุขเกิดขึ้นในครอบครัวแล้วก็ชีวิตจะราบรื่นค่ะ
ในเวลาห้าทุ่มนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี เพื่อขอพรจากพระมหาคัมภีร์ค่ะ
โดยจะมีศาสนาจารย์เป็นผู้นำสวด และจะสวดต่อเนื่องไปจนถึงประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบนาที
จากนั้นจะมีพิธีขับร้องตามคำสั่งสอนของพระมหาคัมภีร์
โดยใช้ดนตรีประกอบต่อเนื่องจนค่ำวันใหม่นะคะ เป็นอันเสร็จพิธี
ซึ่งพิธีนี้ค่ะสืบทอดมายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
ส่วนศาสนาพุทธของเราเองนะคะ จุดหลักๆเลยที่มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี

อยู่ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ
ที่นี่ก็เป็นสถานที่ถ่ายทอดสดในการสวดมนต์ข้ามปีด้วย
เผื่อคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะไม่ได้สะดวกที่จะเดินทางไปวัดใกล้เคียง
หรือว่าไม่ได้มีนัดไปปาร์ตี้เขาดาวน์ที่ไหน
เปิดหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เขาดาวแล้วก็สวดมนต์ข้ามปีไปพร้อมๆกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ
ติดตามกับคุณรัชตะวันโภชนุกูลแล้วก็คุณเชอรี่
ตนภัยทูลค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันที่วัดอรุณราชวรรมมหาวิหารค่ะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันที่วัดอรุณราชวรรมมหาวิหารค่ะ

คุณอรัชพรนะคะดิฉันขอนำทุกท่าน
กลับมาสู่บรรยากาศสดๆกับ
การสวดมนต์ข้ามปีณวัดอรุณ

รกันอีกครั้งค่ะขณะนี้นะคะทุก

การสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราช
กุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับ

สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัด
รุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

ตื่นเต้นแล้วก็ประชาชนเนี่ยใช่ค่ะ
เนืองแน่นนะคะทยอยเดินทางกันมาตั้ง
แต่ช่วงเช้าเลยเพราะว่ามีกิจกรรมต่อ
เนื่องมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเลย

ตอนเช้านะคะประชาชนก็จะทย
เดินทางมาทำบุญไหว้พระ
เสริมสิริมงคลส่งท้ายปีเก
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศกันที่วัดอรุณราชวรรมหาวิหารค่ะ

ก็จะมีการจัดเตรียมพื้นที่เพื่อรองรับ

คืนนี้และคาดว่าบริเวณด้านในพระ
ปรางรวมไปถึงบริเวณโดยรอบวัดอรุณ

ปีได้ประมาณ เจ็ดพัน คนด้วยกัน

มีประชาชนเดินทางเข้ามาสวดมนต์
ข้ามปีกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
สังเกตได้จากบริเวณที่เรายืนราย

ข้ามปีกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ

ว่าวันนี้ค่ะทางด้านวัดอรุณก็มีกิจกรรม

ภัณฑ์ของชุมชนค่ะมาออกบูธ

ประชาชนได้เลือกซื้อรวมไปถึง

ธรรมต่างๆค่ะที่ได้รับความร่วม

มาเปิดแสดงให้ได้รับชมกันตลอด
วันเชื่อได้เลยนะคะว่างานนี้ถ้า
ว่าทุกท่านเดินทางมาที่วัดอรุณ
จะไม่มีเบื่ออย่างแน่นอนค่ะ นอก

คืนนี้ค่ะก็คือการสวดมนต์ข้ามปี

ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ
โดยประธานบำเพ็ญกุศลจุดธูปเที
บูชาพระรัตนตรัยจาก
นั้นจุดเทียนทองน้อยหน้าพระบรมชายา
ลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรม

ศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล
สงฆ์สวดมาติกา สดับปกรณ์

มานะคะประธานสงฆ์ได้นำพุทธศา
นิกชน เจริญพระพุทธมนต์

ไม่กี่นาทีต่อจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะ

เสริมสิริมงคลทั่วไทย
ไปพร้อมกันทั่วทั้งประเทศนะคะซึ่ง
ตามกำหนดการค่ะจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ผู้แทนนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงปรำพิธีนะคะ
จะเป็นตัวแทนจุดทูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
จุดเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์

หลังจากนั้นเปิดกรวยกระทงดอกไม้
ถวายสักการะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิราลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าค่ะ
จากนั้นนะคะประธานสงฆ์จะนำสวดบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
เพื่อส่งท้ายปีเก่าและต่อด้วยการเจริญจิตภาวนาพร้อมกัน สาม นาทีค่ะ
และในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะจะมีการลั่นฆ้องชัยจำนวน เก้า ครั้ง
หลังจากนั้นค่ะเวลาเที่ยงคืนเก้านาทีนะคะจะมีการสวดมนต์ต้อนรับปีใหม่
วายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ
ถือว่าเป็นการสวดมนต์ให้กับประเทศไทย

ให้ได้มีความสุขตลอดปีใหม่นั่นเองค่ะ
บรรยากาศในการสวดมนต์ข้ามปี
ณวัดอรุณราชวรารามตอนนี้นะคะ
ก็เป็นไปอย่างต่อเนื่องเลยที เดียวค่ะ ค่ะ

บรรยากาศการสวดมนต์แบบนี้อีกครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้เราสองคนขอส่งกลับไปทางสถานีนะคะ
เพื่อติดตามชมบรรยากาศการสวดมนต์ข้ามปี
ในพื้นที่อื่นทั่วประเทศไทยกันต่อค่ะ
ขอบคุณคุณใบตองแล้วก็คุณเชอรี่ด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆ รวมถึงกำหนดการคร่าวๆด้วยว่า
จะเป็นกำหนดการในกิจกรรมของการสวดมนต์ข้ามปีที่วัดอรุณนะคะ

เราเนี่ยยังมีกิจกรรมของการสวดมนต์ข้ามปีแบบนี้เนี่ยในหลาย ๆ พื้นที่ด้วย
มีทั้งห้าภาค ภาคเหนือใต้ออกตกแล้วก็อีสานด้วย
ใช่ค่ะ ทางไทยรัฐทีวีเราส่งผู้สื่อข่าวลงไปทุกๆพื้นที่แล้วนะคะ
ไปสัมผัสกันถึงถิ่น เพื่อจะรายงานกิจกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละจังหวัดกัน
จะไปดูบรรยากาศกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ในจังหวัดที่มีกิจกรรมกันบ้างอย่างเช่นที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูนนะคะ
วัดพระบรมธาตุพระอารามหลวงจังหวัดกำแพงเพชร
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารที่นครศรีธรรมราช
รวมทั้งที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนครพนม
แล้วก็วัดสระแก้วจังหวัดสระแก้วไปติดตามกันเลยค่ะ พุทธศาสนิกชนจำ
กว่า สามพัน คนพากันไปร่วมงานสวดมนต์ข้ามปี
ที่ทางกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
วัดพระธาตุหริพุนชัยวรมหาวิหารได้จัดขึ้น
เพื่อให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ได้ร่วมกันส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธวิถีธรรม

โดยพิธีเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกา
มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมือง
จากน้องๆนักเรียนนักศึกษาจังหวัดลำพูน
จากนั้นนายอันสิทธิ์สัมพันธรัฐ

จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย

เจ้าคณะจังหวัดประธานฝ่ายสงฆ์

เพื่อให้ทุกโศกโรคภัยออกไปจากตัว

และเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีในวันปีใหม่
โดยมีการสวดมนต์ตามกำลังวัน
พร้อมทั้งให้ผู้ที่เกิดในวันต่างนั้น
ได้จุดทูปเทียนบูชาพระธาตุหริพุนชัย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลำพูน
และมีอายุเก่าแก่ที่สุดของเมืองล้านนาด้วยครับ
จากนั้นก็ได้เริ่มสวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
พร้อมทั้งพุทธศาสนิกชนที่มากันจำนวนมาก
ไปจนถึงเวลาประมาณศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาที
ของวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพัน
ซึ่งถือเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

และเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต
ในวันส่งท้ายปีเก่าวันนี้ครับ

เป็นกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมคุณธรรม

การปฏิบัติธรรมในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่

เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีที่เป็นมงคลกับชีวิต

หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา

รวมทั้งเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล

มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล

วงศ์ทุกพระองค์อีกด้วย และนี่นะครับก็คือบรรย

ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุทธ
ขีธรรมครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงาน
จากวัดพระธาตุหริภุญชัยวร
หาวิหารจังหวัดลำพูน สวัสดีปีใหม่ครับ พุทธศาสนิกชนนับพัน
คนเดินทางมาร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปีที่กรมการศาสนาร่วมกับกระทรวง
วัฒนธรรมและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรจัดขึ้น
แห่งนี้จะแตกต่างจากทุกที่เนื่องจากหลัง
สวดมนต์ข้ามปีเสร็จแล้วในช่วงเที่ยงคืนจะมีการตัก
บาททันทีครับ โดยปีนี้กรมการศาสนาร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและสำนักงานวัฒนธรรม
จังหวัดกำแพงเพชรจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเป็นการเริ่มต้นของการนำมิติทางศาสนา
เข้ามาสู่กิจกรรมการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภายใต้โครงการสวดมนต์ข้ามปี
ถวายเป็นพระราชกุศล เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม
ซึ่งพุทธศาสนิกชนในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงเดินทางมาร่วมงานสวดมนต์ข้ามปีนับพันคน
หลายคนตั้งใจมาที่นี่เพราะเชื่อว่าพระเจดียารามจะส่งพลังศักดิ์สิทธิ์จากพระบรมธาตุ
ให้เกิดความสิริมงคลต่อตนเองไปตลอดทั้งปี
ซึ่งบริเวณโดยรอบพระบรมธาตุเจดียารามนครชุม มีพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศเดินทางมาร่วมงาน
พระราชวชิระเมธีเจ้าอาวาสวัดพระบรมธาตุนครชุมให้ข้อมูลว่า
วัดแห่งนี้จะแตกต่างจากที่อื่นเนื่องจากหลังสวดมนต์ข้ามปีเสร็จ
จะมีการตักบาทด้วยข้าวสารอาหารแห้งพร้อมทั้งเมล็ดถั่วและงา
เป็นการตักบาทรับปีใหม่ก่อนที่อื่น
การที่ตักบาทด้วยเมล็ดถั่วก็เพื่อสื่อความหมายให้เจริญงอกงามอย่างรวดเร็วนั่นเอง
ตักบาทเที่ยงคืนอันนี้ไฮไลท์พิเศษ
เพราะตักบาทเที่ยงคืนนี้ไม่ได้ตักบาทข้าวสารไม่ได้ตักบาทข้าวสุกแต่ประการใด
แต่เป็น ข้าวสารถั่วงาที่ทำไว้เป็นเคล็ดประมาณสัก คนละถุงละถุงละถุงเล็กๆ
เพื่อความเจริญรุ่งเรืองงอกงามภัยบูลนั่นเองเจริญพร
ส่วนเจดียารามคือศูนย์รวมจิตใจของชาวกำแพงเพชรมานานกว่าหกร้อยปี
ตามความเชื่อจะมีเหล่าเทพดูแลพระธาตุสิบหกองค์
หากใครได้สวดมนต์ข้ามปีรอบเจดีแห่งนี้
ก็เปรียบเสมือนมีเหล่าเทพคอยปกป้องไปตลอดทั้งปี
อย่างที่บอกไปนะครับพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีที่นี่
จะต้องจัดเตรียมข้าวสารอาหารแห้งเมล็ดถั่วรวมไปถึงงานะครับ
เพื่อทำบุญตักบาทหลังพิธีเสร็จนั่นเองครับ
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากพระบรมธาตุเจดียารามนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
คุณผู้ชมครับผมยังอยู่ในบรรยากาศของกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ที่วัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ตอนนี้จะเห็นได้ว่าฝนก็หยุดตกแล้ว
แล้วก็ประชาชนที่อยู่ด้านหลังผม
มากันเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ
เช่นเดียวกับคนรุ่นใหม่หนึ่งท่านครับ
ที่ต้องบอกว่าทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเนื่องจากว่าเขาเลือกที่จะหันหลังให้กับการไปสังสรรค์กับเพื่อน
อย่างที่เคยมาไปเคาน์ดาวน์ตามสถานบันเทิงนะครับ แล้วก็เลือกที่จะหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมด้วยการมาทำกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีครับ
ยุ้ยวราพรใจซื่อดีวัยรุ่นอีกหนึ่งท่านนะครับที่เลือกปฏิเสธไม่ไปสังสรรค์กับเพื่อนอย่างที่เคย
ขับรถมาจากอำเภอชะอวดซึ่งอยู่ไกลจากตัวเมืองถึงหกสิบกิโลเพื่อมาสวดมนต์ข้ามปีครั้งแรกในชีวิตที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารครับ
ปกติเนี่ยก็จะไปฉลองปีใหม่ตามร้านเหล้าค่ะแต่ปีนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นสวดมนต์ข้ามปีดูค่ะ
ก็รู้สึกทำให้จิตใจเราสงบสบายรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราด้วยค่ะ
ไม่ต้องไปเจอคนเมาแล้วตีกัน ไปนั่งกินกันเมากลับมาขับรถชนกัน
แล้วก็ถ้าเกิดจะเสียใจที่สุดถ้าเกิดไปเจอคนที่แบบเขาเป็นคนที่เรารู้จัก
คนที่อยู่ในครอบครัวหรือว่าเพื่อนเพื่อนกันค่ะอยากจะเชิญชวนเพื่อนให้ลองมา
สวดมนต์ข้ามปีดูแล้วจะรู้ว่ามันดีจริง ไม่ใช่แค่ยุวราพรแต่ว่ายังมีวัยรุ่นอีกหลายท่านนะครับ
หันหลังให้ร้านเหล้าแล้วก็หันหน้าเข้าทางธรรมมาสวดมนต์ข้ามปีที่นี่ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้
ของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชภากรทรัพย์แตงถ่ายภาพ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ

เหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะที่กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารจะเริ่มขึ้นค่ะ
ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนจำนวนมากที่เข้ามาร่วมสวดมนต์ค่ะ พุทธศาสนิก
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว
เนื่องในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ในปีนี้นะคะกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนม
จัดโครงการสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศล
เสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
โดยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเชิญชวนให้ประชาชน
ทำบุญรักษาศีลเข้าร่วมปฏิบัติธรรมเจริญภาวนา
ฟังพระธรรมเทศนาไหว้พระสวดมนต์
ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อให้จิตใจแจ่มใส
เป็นการเริ่มต้นในวันปีใหม่ที่เป็นมงคล
โดยใช้ช่วงเวลาก้าวข้ามนี้สงบจิตใจต้อนรับปีใหม่
ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆที่เป็นมงคลกับชีวิตค่ะ มันก็
กิจกรรมที่ดีอะค่ะเป็นทำให้เรามีความสงบนะคะเวลามา มันเป็นสิริมงคลกับเราเวลามาสวดอย่างเงี้ยแล้วมีคนเยอะๆค่ะ ในส่วนของปีใหม่ ก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขอะค่ะประสบแต่สิ่งดีๆจริงๆการสวดมนต์ก็ก็ควรจะสวดทุกวันนะคะแต่ว่า ในในการสวดมนต์ข้ามปี
มันก็เป็นปีละครั้งก็จะเป็นคล้ายกับการทำบุญใหญ่ให้ชีวิตในครั้งหนึ่งนะคะ
สำหรับองค์พระธาตุพนมนะคะถือเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ
คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมมายาวนานอายุเก่าแก่กว่า สองพัน ปีค่ะ
ภายในนะคะได้มีการบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์แล้วก็คนที่เกิดปีวอกค่ะ
เทศกาลปีใหม่นี้จึงมีพุทธศาสนิกชนมากราบไหว้ขอพรกันอย่างไม่ขาดสายค่ะ
ค่ะและจนถึงขณะนี้เองนะคะพุทธศาสนิกชนก็ยังคงหลั่งไหลมาที่พระธาตุพนมกันอย่างไม่ขาดสาย
เพื่อที่จะร่วมสวดมนต์ข้ามปีก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้นในอีกประมาณสี่สิบห้านาทีที่จะถึงนี้ค่ะ
พัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดนครพนมค่ะ
ในคืนข้ามปีคืนนี้ที่วัดสระแก้วพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว
ซึ่งถือเป็นวัดเก่าแก่ประจำจังหวัดสระแก้วที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปีนะคะ
กลายเป็นที่รวมศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยและพุทธศาสนิกชนชาวกัมพูชาค่ะ
ในการที่จะมาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปีก้าวขึ้นสู่ปีใหม่ด้วยวิถีธรรม
พุทธศาสนิกชนชาวไทยและกัมพูชาร่วมสวดมนต์ข้ามปี
ถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม
ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว เพื่อความเป็นสิริมง
แก่ชีวิตก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เป็นเรื่องของการสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อเสริมสิริมงคลทั่วไทย
เป็นโครงการร่วมระหว่างทางไทยกับกัมพูชาร่วมกัน

ผ่านวิถีไทยไปสู่วิถีธรรมในปีหน้านะครับ
ผลของการสวดมนต์นะครับนอกจากการได้บุญได้กุศลแล้วเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากการสวดมนต์ข้ามปีในค่ำคืนนี้เนี่ย
ก็คือว่าเราจะดึงให้กับพี่น้องประชาชนมาร่วมทำบุญกับเราครับ
โดยไม่อยู่บนท้องถนนนะครับในการที่จะไปเสี่ยงต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุทางถนนได้
เช่นเดียวกับนายเชยจันนารองผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจย
ผู้แทนจากกัมพูชาซึ่งเดินทางมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีด้วย
โดยระบุว่าถือเป็นกิจกรรมที่ดี เริ่มต้นปีด้วยการสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต
อีกทั้งยังเป็นการสวดมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลอีกด้วย
สำหรับพิธีสงฆ์พระสงฆ์จะนำเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตภาวนาถวายพระราชกุศล
และเมื่อเข้าสู่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา พระสงฆ์จะนำสวดชัยมงคลคาถาชยันโต
และสวดรับปีใหม่ด้วยชัยมงคลคาถาพาหุง
ก่อนหน้านี้นะคะในงานมีการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้านไทย
และการแสดงทางวัฒนธรรมพื้นบ้านกัมพูชาจากจังหวัดบันเตียเมนเจย
ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับจังหวัดสระแก้วด้วยค่ะ
สิ่งที่อยู่ในมือของดิฉันในขณะนี้นะคะก็คือพระเครื่องสามพลังบารมีค่ะ
ของหลวงปู่เงินหลวงปู่ทองและหลวงปู่เหลือค่ะ
ซึ่งทางวัดนะคะได้จัดเตรียมไว้ให้กับผู้ที่มาสวดมนต์ที่วัดแห่งนี้ค่ะ
โดยมีความหมายในทางสิริมงคลว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จะมีเงินมีทองเหลือใช้ตลอดปีค่ะ
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากวัดสระแก้วพระอารามหลวง
พูดถึงประเทศกัมพูชาแล้วนะคะ อีกหนึ่งจังหวัดที่นึกถึงเลยก็คือที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เพราะว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับประเทศกัมพูชาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัฒนธรรมก็ดีหลาย ๆ อย่าง
วิถีชีวิตเนี่ยก็จะค่อนข้างคล้ายคลึงกันระหว่างชาวศรีสะเกษแล้วก็ชาวกัมพูชาด้วยนะคะ
เพราะมีการสืบทอดทั้งอิทธิพลทางด้านศิลปะ แล้วก็วัฒนธรรม ขนบและอัตลักษณ์ต่างๆ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนับถือศาสนาความเชื่อหรือประเพณีพิธีกรรมนะคะ
โดยกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่จัดขึ้นที่วัดไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ย
จัดภายใต้ชื่องานสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพประจำปี สองพันห้า
โดยเป็นการถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้า
และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
รวมทั้งเพื่อเสริมสิริมงคลทั่วไทยในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวกัมพูชาจากจังหวัดอุดรมีชัย
แล้วก็จังหวัดศรีสะเกดมาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อความปรองดองสมารณชันกระชับสัมพันธมัยตรี
แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลของประชาชนทั้งสองประเทศด้วยค่ะ
เอามาดูจังหวัดที่ติดต่อกับประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านบ้างนะคะ
ซึ่งก็มีแม่น้ำโขงแล้วก็ภูเขาหลวงพระบางเป็นตัวกั้น
ไทยกับลาวเนี่ยมีพรมแดนติดกันถึง สิบเอ็ด จังหวัดด้วยกันนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูจังหวัดที่ได้มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ก็คือเชียงรายหนองคาย มุกดาหารเนี่ยนะคะ
เป็นบรรยากาศสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่มุกดาหารก่อนค่ะ
ก็มีประชาชนจากทั้งสองแผ่นดินไทยและลาวมาร่วมสวดมนต์ภายในวัดศรีมงคลใต้
มีนายไพฑูรย์รักประเทศผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานในพิธี
และตัวแทนกรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการที่นำหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์มาแจกประชาชน สองพัน เล่ม
ที่มุกดาหารนี้นะคะ มีพิธีสวดมนต์ข้ามปีอีกแห่งคือวัดศรีบุญเรืองอำเภอเมือง
ช่วงเช้าวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรด้วย
ส่วนที่วัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวลาว แล้วก็นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศกว่า สามพัน คนมาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีค่ะ
เริ่มตั้งแต่ช่วงสองทุ่มกว่าๆจนถึงประมาณเที่ยงคืนนะคะของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้า
มีนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พระธรรมมงคลรังสีเจ้าอาวาสวัดโพชัยและที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคแปดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์
กิจกรรมนี้มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ สิบเก้า รูป ร่วมเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็สวดนพเคราะห์
ทั้งยังมีพระเถราจารย์สี่รูปนั่งปรกมังคลาภิเษก อธิษฐานจิตเมตตาภาวนาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณปลุกเสกวัตถุมงคลน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ร้อยแปดวัดจากทั่วประเทศ
มีฝ้ายผูกแขนปฏิทินและรูปหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองหนองคายแจกให้ด้วยนะคะ
ไม่ต่างจากที่วัดหาดไคร้อำเภอเชียงของที่เชียงรายค่ะ ตั้งแต่ช่วงค่ำแล้วมีประชาชนแขวงบ่อแก้ว
ภายใต้ชื่องานสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพ
เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธาน
นอกจากนี้ยังมีการตั้งกระโจมไม้ค้ำสรีสืบชะตา
พร้อมด้วยเครื่องส่งสตวงหรือเครื่องส่งสะเดาะเคราะห์
เพื่อส่งเคราะห์ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
ไปดูอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดนเมียนมาค่ะ
ก็จะพาคุณผู้ชมไปดูสองที่ด้วยกันก็คือที่ตากกับที่ระนอง

ตรงนี้ต้องบอกว่าคึกคักมากเพราะว่าเป็นอำเภอที่มีการค้า
ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเมียนมานะคะ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงให้สองประเทศไปมาหาสู่กันเสมอ
ก็คือพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
ก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีในพื้นที่ชายแดนไทยพม่า
ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดเมียวดีของพม่านะคะ
มีการจัดงานภายในวัดไทยสามัคคีตำบลแม่กาสาค่ะ

มีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวพม่า
จากจังหวัดเมียวดีมาร่วมกิจกรรมจนแน่นขนาดเลย
พิธีสวดมนต์ข้ามปีในครั้งนี้พระสงฆ์จากวัดในจังหวัดเมียวดี
ก็เริ่มสวดเป็นปฐมเริกเพราะว่าต้องเดินทางกลับ
ก่อนที่ด่านพรมแดนแม่สอดจะปิดค่ะ
ส่วนพิธีสวดมนต์ข้ามปีของพระสงฆ์ไทยก็จะเริ่มตั้งแต่ห้าทุ่มเป็นต้นมาแล้ว
เช่นเดียวกับอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่จังหวัดระนองค่ะ
วัดวารีบรรพฤษหรือวัดบางนอในอำเภอเมือง
พระครูสุนทรปริยติคุณเจ้าอาวาสได้เป็นประธานในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้า
โดยเปิดโอกาสให้ญาติโยมทั้งชาวไทยและชาวพม่าเข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน
ก็นับเป็นเวลาที่จะได้ชำระล้างจิตใจให้สะอาด
ต้อนรับสิ่งดีเข้ามาในวันปีใหม่ที่จะมาถึงนี้
แล้วก็ส่งต่อความสุขและสิ่งดีให้กันด้วยค่ะ
นอกจากนี้ทางวัดยังจัดงานประจำปีไหว้มหาทุติยเจดีย์ศรีบรรพตพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีด้วย
ซึ่งเจดีย์แห่งนี้ก็เป็นที่เคารพสักการะจากพี่น้องประชาชนชาวพม่าเป็นจำนวนมาก
ค่ะ กิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนอกจากจัดในประเทศไทยแล้ว
นะคะก็ยังมีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพ ในวัดอีก ห้าร้อยสี่ แห่งทั่วโลกที่จัดกิจกรรมนะคะ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูในประเทศที่เขาเวลาเร็วกว่าเรา แล้วก็มีการจัดกิจกรรมกันไปแล้วเนี่ยนะคะ
อย่างที่วัดปากน้ำญี่ปุ่นค่ะ
ที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นเขาก็จัดงานสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้า
พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และประพรมน้ำพระพุทธมนต์
นอกจากนี้ช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคมตามเวลาท้องถิ่น
ปีใหม่ พระราชรัฐวิเทศรักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำญี่ปุ่น
ประธานฝ่ายสงฆ์นายบรรสารบุญนาคเอกอัครราชทูต
ณกรุงโตเกียวประธานฝ่ายคฤหัสถ์ได้นำคนไทยในญี่ปุ่น
ประกอบกิจกรรมเจริญพุทธมนต์ข้ามปีด้วยค่ะ ส่วนที่จังหวัดสตูลนะคะ
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสตูลร่วมกับวัดสุทธิประดิษฐาราม รัฐเคดาประเทศมาเลเซียนะคะ
จัดงานสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ร่วมมือกันของสองประเทศค่ะเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี
มีพุทธศาสนิกชนเดินทางเข้ามาร่วมสวดมนต์คึกคัก พิธีการที่วัดก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทย
มีการจับสลากของขวัญปีใหม่ การเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล
และสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า เมื่อเข้าสู่ช่วงปีใหม่
ประธานในพิธีจะลั่นฆ้องชัย พระสงฆ์สวดมนต์บทชยันโตเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็มีบรรยากาศที่วัดไป่หมาประเทศจีนด้วย
ซึ่งก็มีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพเช่นเดียวกันค่ะ
ก็มีถ่ายทอดสดรออยู่แล้วด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆพื้นที่ที่อยู่ใน
ต่างประเทศด้วย คือต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยไปที่ไหนก็มีพุทธศาสนาอยู่ในใจ
ไปประเทศไหนก็อยากที่จะไปวัดไทยที่นั่นแล้วก็แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสเหมือนกันนะคะ
สำหรับคนไทยที่อาจจะติดภารกิจหรือว่าต้องทำงานอยู่ต่างประเทศ
ก็สามารถที่จะไปสวดมนต์ข้ามปีได้ในทุกๆที่อีกเหมือนกัน

รู้สึกว่าจะมีทางฝั่งยุโรปก็มีสวิสเซอร์แลนด์
ไม่ว่าที่ไหนถ้าไปอะค่ะ ถ้ามีชุมชนคนไทยอา
เขาก็จะมีวัดไทยเป็นเหมือนกับศูนย์รวมจิตใจของคนไทยอยู่แล้ว
เวลามีวันสำคัญหรือว่าวันสำคัญทางพุทธศาสนา
รวมทั้งอย่างนี้นะคะวันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
คนไทยก็จะไปรวมตัวกันที่วัด แล้วก็ไปทำบุญตักบาตรกันอยู่แล้ว
รวมทั้งแน่นอนกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีตอนนี้เนี่ย
ในหลาย ๆ พื้นที่เขาก็ได้ รับความนิยมนะคะอืม
เพราะว่าหวังว่าจะเกิดความเป็นสิริมงคลขึ้น
ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ซึ่งอย่างที่เราได้บอกไปก็มีการจัดกิจกรรมในวัดไทยทั่วโลก
รวมแล้วเนี่ยถึงกว่า ห้าร้อยสี่ แห่ง
ที่เมื่อสักครู่เราได้นำบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมดูนั้นเป็นแค่บางส่วนนะ
ไม่ได้หมายความว่าภาพที่อื่นไม่มีการจัด

ก็คือจัดกันทั่วประเทศนะคะแล้วก็รวมถึงนอกจากพุทธศาสนิกชนแล้วเนี่ย
ศาสนาอื่นอย่างที่เราได้เกริ่นไปตอนต้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามฮินดูพรามซิก
คือก็มีการจัดกิจกรรมในรูปแบบ
แล้วก็ในขนบของแต่ละศาสนาข้ามปีเหมือนกัน
จริงโบสถ์ต่างเนี่ยก็นอกจากจะโรมันแคทอลิกแล้วเนี่ย

ก็มีการจัดเป็นการสวดขอพรข้ามปีเหมือนกันในหลาย ๆ ที่
คุณผู้ชมก็ยังจริงยังพอมีเวลานะคะห้าทุ่มครึ่ง

ใกล้บ้านตรงไหนยังสามารถออกไปร่วมได้
ยังมีวัดอีกจำนวนมากอะค่ะอย่างที่บอกวัดทั่วประเทศไทยเลย
ถ้าวัดไหนใกล้บ้านท่านท่านสะดวกเดินทางไป
ยังไปร่วมทันยังสามารถที่จะสวดมนต์ข้ามปีไปพร้อมๆกันได้
ใช่ก็ถือว่าไปกันได้ทุกที่เลยนะคะ
สำหรับใครที่ใจยังอยากจะปาร์ตี้เขาดาวกันอยู่ไม่เป็นไรค่ะ

ฟังสวดมนต์ข้ามปีไปด้วยในระหว่างที่เขาดาวน์นะคะ

ใจหนึ่งอยากจะสวดมนต์แต่อีกใจเพื่อนก็ลากไป
ไม่เป็นไรตัวอยู่ปาร์ตี้ใจอยู่ในมือถือ

อีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะปีใหม่แล้ว
เราก็จะอยู่กับคุณผู้ชมข้ามปีแบบนี้เหมือนกัน

ใครที่ยังไม่ได้มีแผนจะออกไปไหนหรือตั้งใจว่าจะอยู่ที่บ้าน
เปิดดูเราเป็นเพื่อนได้ เราจะข้ามปีไปด้วยกัน
เดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศสดๆจากวัดอรุณเลยนะคะ

คุณผู้ชมจะได้ร่วมสวดมนต์ข้ามปีไปด้วยกันนะคะ

บรรยากาศของหลายๆจังหวัดที่อยู่ในประเทศไทย

คือวัฒนธรรมมันใกล้เคียงกันมาก
จากชาวลาวชาวกัมพูชา ชาวเมียนมา
ที่เขาจะข้ามมาในฝั่งไทยเพื่อมาร่วมกิจกรรม

วันนี้ถึงขั้นขยายเวลาปิดด่านกันเลยนะครับ
ปิดตีสองคือเอาว่าจะได้มาร่วมกันสวดมนต์ข้ามปี
พบปะพูดคุยสารสัมพันธไมตรีกันได้ถึงเรียกว่าข้ามปีกันไปเลย
เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมอีกหน่อยดีกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีที่แถบทวีปยุโรปด้วยนะคะ
สวิสเซอร์แลนด์ก็มีสหรัฐอเมริกาก็มีนะคะ
รวมถึงศรีลังกาก็มีเนปาลก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็จะมีบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย

ออสเตรเลียไปแล้วแล้วก็เริ่มไล่มาทางเอเชียแล้วเหมือนกันนะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะสวดมนต์ในโบสถ์เหมือนกัน
เอาล่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้พาคุณผู้ชมกลับไปดู
บรรยากาศที่ต้องบอกว่าเป็นจุดหลักในการจัดงานสวดมนต์ข้ามปี

ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารค่ะ
ติดตามพร้อมกันกับคุณเชอรี่รัตนภัยทูล
แล้วก็คุณใบตองรัชตะวันได้เลยค่ะ
ขอบคุณคุณจุธารัตน์และคุณอรัชพรอีกครั้งนะคะ
ตอนนี้พาทุกท่านกลับมาสู่บรรยากาศสดอีกครั้งค่ะ
ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครนะคะ
อีกสักครู่เดียวค่ะเราจะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีการ
สวดมนต์ข้ามปีแบบไปพร้อมกันทั่ว ทั้งประเทศเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ
ซึ่งพิธีการสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศล
เสริมสิริมงคลทั่วไทย ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่วิถีธรรม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้จะมียังไงบ้างต้องติดตามกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยจะเริ่มขึ้นในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
โดยกำหนดการจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อประธานในพิธีค่ะ
นายวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ผู้แทนนายกรัฐมนตรีมาถึงบริเวณประลัมพิธี
จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
จุดเทียนเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
จากนั้นเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ เก้าที่ถึงใน วันนี้ครับ
ต่อด้วยบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีค่ะ
จากนั้นประธานสงฆ์จะนำสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า
บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
และต่อด้วยการเจริญจิตภาวนา สาม นาที
ลำดับต่อไปเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ประธานในพิธีจะลั่นฆ้องชัยจำนวนเก้าครั้ง

และในเวลาเที่ยงคืนเก้านาที

ด้วยบทพุทธชัยมงคลคาถาพาหุง
ซึ่งเป็นการสวดมนต์ถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ถือเป็นการสวดมนต์ให้ประเทศไทย
ครอบครัวและตนเองให้มีความสุขตลอดปีใหม่นั่นเองค่ะ
หลังจากจบบทพาหุงนะคะลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงบรรเลงกลอง
เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ
ค่ะและอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่าสถานที่แห่งนี้
คือหนึ่งจุดสำคัญของกรุงเทพมหานครในการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
เสริมสิริมงคลค่ะ โดยวัดอรุณราชวรารามได้ร่วมกับกรมศาสนากระทรวงวัฒนธรรมนะคะ
มีการจัดสวดมนต์ข้ามปีร่วมกันมาอย่างยาวนานค่ะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ
นับรวมมาแล้วกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้มีกิจกรรมนี้มาอย่างยาวนาน รวมๆแล้วประมาณ สิบสอง ปีเลยทีเดียวค่ะ
และหลายคนก็คงอยากจะทราบถึงวัตถุประสงค์หลักในการจัดงานนะคะ เมื่อสักครู่ทุกท่านก็คงได้รับฟังกันไป
แล้วสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานสำคัญในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะ
ท่านวีระโรจน์พจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
สำหรับการจัดสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทยในปีนี้นะคะ
รัฐบาลโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม
ได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน
ร่วมกันจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
เพื่อมอบให้เป็นของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนค่ะ
ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะคะที่วันนี้ทุกคนได้ร่วมกันทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ
ซึ่งในปีนี้ก็นับว่าเป็นปีสำคัญด้วยนะคะ
ที่คนไทยทั่วประเทศจะร่วมใจแสดงพลังแห่งศรัทธาแห่งความยินดีอันยิ่งใหญ่
พร้อมใจกันตั้งปณิธานในการทำความดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ซึ่งเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยค่ะ
และนอกจากจะเสริมสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้แล้วนะคะ
การร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปียังเป็นแรงจูงใจให้กับประชาชน
ลดละเลิกอบายมุกในช่วงปีใหม่ได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะพิธีก็พร้อมแล้วนะคะ
เดี๋ยวเชิญคุณผู้ชมไปรับชมบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ

ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพุทธศาสนิกชนนะครับได้
ประคองอัญชลีขึ้นน้อมวันทาโดยพร้อมๆกันนะครับ
โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรครับ
โอกาสนี้ท่านประธานในพิธีจะเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าครับ
พระบาทที่สุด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
ขณะนี้นะคะนายวีระโรจน์พจนารัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนนายกรัฐมนตรีค่ะ
ได้เป็นประธานนะคะเปิดงานค่ะ
เป็นการนำสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าด้วยบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
ขณะนี้ค่ะพุทธศาสนิกชนจะร่วมกันเจริญจิตภาวนาพร้อมกัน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

สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์

สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์สรรค์

สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัม
โมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตา
โฆ ชายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัส
สาติ พระสงฆ์

รักษมณ์ก็ได้
นำญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้สวดสรรเสริญพระพุทธคุณ
ในบทอิติปิโสสามขับรบ ซึ่งเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลยิ่งนัก
ตอนนี้รอเวลาที่จะเข้าสู่
ห่วงเวลาที่พวกเรารอคอย
ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณสิบนาที

ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ด้วยปัญญาที่มีหลักธรรมทางศาสนามาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว
การสวดมนต์ก็ถือว่าเป็นการกล่าวถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า
และพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำสอน
ซึ่งก็สามารถสวดได้ในทุกโอกาสนะคะ
แต่ในเรื่องของการสวดมนต์ในช่วงปีใหม่ค่ะ
ก็เพื่อเป็นการตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า

เพราะว่าขณะที่ทุกท่านได้สวดมนต์นะคะ
จิตใจย่อมเป็นสมาธิและสงบ
ซึ่งชาวพุทธนั้นเรียกว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตค่ะ ในขณะที่ตีฆ้องก็ดี ในขณะที่พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาก็ดี ให้เรามีการสำรวมให้มีปิ
บุญของเราให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้ที่ไหน จะมีสัญญาณว่าปีใหม่แล้วก็ตาม
ให้เราอยู่ตรงนี้ว่าเวลานี้คือปีใหม่
ต่อแต่นี้ไป ได้เวลาพระสงฆ์จะได้นำพาญาติโยมทั้งหลายได้เจริญจิตภาวนา

ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน เบื้องต้น
ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชน
นะคะการก้าวข้ามปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ข้ามปี
เป็นสิ่งที่ชาวพุทธให้ความสำคัญ
เนื่องจากการเจริญพระพุทธมนต์ทุกบทนั้นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า
ที่เป็นหลักปฏิบัติสำคัญของชาวพุทธค่ะ
ขณะนี้นะคะพุทธศาสนิกชนก็จะร่วมกัน
เจริญจิตภาวนาพร้อมกันเป็นเวลาสามนาทีค่ะ
เก่า และก้าว พ้นปีเก่า ไปสู่ปีใหม่
ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นมงคล
ในช่วงเวลาแห่งการ กำหนดสมาธิ
ให้เรา กำหนดตามดูลมหายใจเข้าออก
หายใจเข้าให้ภาวนาว่าพุทธ
หายใจออกให้ภาวนาว่าโธ
กำหนดจดจ่อต่อเนื่องอย่าให้ขาดระยะ
รักษาจิตของเรา
ให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก

เรื่องราวทุกอย่างทุกประการ

สรรพเสียงสำเนียงต่างๆรอบกาย
ทำใจของเราให้สงบนิ่ง
ใจที่ใส สะอาดบริสุทธิ์
ย่อมจะเป็นฐาน ของบุญกุศลบุญบารมี

บุญบารมีของเราให้เต็มเปี่ยม
เป็นภาชนะรองรับบุญชั้นยอด
นั่นก็เพราะใจของเรา มีความ สงบ
มีความสะอาด และมีความสว่าง
อย่าให้ขาดระยะนะ
การทำชีวิตใช้ชีวิต

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่ค่ะประชาชนได้ร่วมกันเจริญจิตภาวนา
พร้อมกันเป็นเวลาสามนาทีนะคะ
ซึ่งทุกคนก็อยู่ในความสงบสำรวม ลำดับต่อไปค่ะนายวีระโรจน์พจนรัตน์
ประธานในพิธีจะเป็นผู้ลั่นฆ้องชัยจำนวนเก้าครั้งพร้อมกับสลับการตีกลองอีกเก้าครั้งค่ะ
เชียร์

อ่า
ครับเชิญครับ
สุดท้าย
ขณะนี้นะคะประธานในพิธีนายวีระโรจน์พจนรัตน์
จะเป็นผู้ลั่นคล้องชัยจำนวน เก้า ครั้ง
พร้อมสลับการตีกลองอีก เก้า ครั้งค่ะ
การตีฆ้องชัยนะคะถือว่าเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ

ให้เป็นเสียงสื่อสารกับเทพ เทวดา
ในสมัยก่อนการตีฆ้องชัยจะตีก่อนออกรบเพื่อให้ได้รับชัยชนะ
ดังนั้นการตีฆ้องชัยในวันขึ้นปีใหม่ ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในการเริ่มต้นศักราชใหม่
เพื่อความเป็นสิริมงคล เอาเลิกเอาชัยรับต้นปีด้วยชัยชนะ
ทำการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จ เปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ
เล สักยา นันทิวันโน เอ วัง ต วัง เวชโยโห ทิชยาสุชยมัง และที่เห็นด้าน ขวานะคะเป็น สาม ประเทศที่กำลังสวด มนต์ข้ามปี ไป พร้อมๆกับประเทศไทยค่ะ
มีประเทศอินโดนีเซียนะคะ
ประเทศกัมพูชาและสปป.ลาวค่ะ
ซึ่งประเทศที่เข้าร่วมสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพนะคะ ก็มีหลากหลายประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะ
อย่างคึกคักที่วัดพระธาตุหลวงนครเวียงจันทร์ สาธารณรัฐประชา

วัดสำคัญทางพระพุทธศาสนาของชาวลาว

แต่ละปีมีคนมาร่วมพิธีหลายหมื่นคนค่ะ
วันนี้ชาวลาวแต่งชุดขาวทยอยเดินทางไปในบริเวณพิธีอย่างคึกคัก
ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
เพื่อเป็นการจับจองที่นั่งนะคะ
ซึ่งทางวัดได้จัดที่นั่งให้แก่ผู้ที่ไปร่วมสวดมนต์เป็นล็อกๆค่ะ

ทั้งนี้การสวดมนต์ข้ามปีก็เพื่อเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเช่นเดียวกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ แห่งนี้หรือว่าวัดแจ้
ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่แฟนๆไทยรัฐทีวีทุกๆท่านนะคะที่กำลังรับชมการถ่ายทอดพิธีการสวดมนต์ข้ามปีนะคะ
ที่วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครค่ะ
ในตอนนี้นะคะเราได้ก้าวข้ามผ่านในวันที่
หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไปพร้อมๆกันแล้วค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะเป็นการบรรเลงกลองค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถร่วมสวดมนต์ข้ามปีไปพร้อมๆกันผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้นะคะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีค่ะ
ที่เป็นปีมงคลของเรานะคะ ทิ้งความโศกเศร้าไว้ข้างหลังค่ะ
ปีใหม่แล้วเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะฟังเสียงคล้องชัยนะคะแล้วก็เสียงกลองชัยที่กำลังลั่นอยู่ณขณะนี้
ถือว่าเป็นการปลุกกำลังใจให้กับทุกท่านได้มีแรงก้าวเดินต่อไป
ในการเริ่มต้นปีใหม่นะคะของเรากับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
และขณะนี้นะคะพระสงฆ์จะนำเข้าสู่การสวดมนต์บทเจริญชัยมงคลคาถาชยันโตค่ะ
และประชาชนชาวไทยทุกคนรวมถึงครอบครัวและตนเองได้มีความสุขวิราชทุกข์ด้วยบทชัยมงคลคาถาพาหงส์พลานาชัยชนะของ พระพุทธเจ้าพร้อมกันณ โอกาส บัดนี้ ครับ คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐ ทีวี
สามารถร่วมสวดมนต์ข้ามปีไปพร้อมๆกับเราได้ค่ะ
ความหมายของบทชัยมงคลคาถาชายันโตนะคะ
เป็นคาถาสวดเพื่อให้มีให้เกิดชัยมงคลในการทำพิธีมงคล
โดยบทชัยมงคลคาถาชยันโต
กล่าวถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าที่มีพระกรุณา

เป็นสัจวาจาให้เกิดชัยมงคลในมงคลพิธี
ดังที่พระองค์ได้ทรงชนะมารที่โคนโพธิพฤกษ์
ซึ่งในการสวดบทชยันโตในค่ำคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้
จะแสดงถึงชัยชนะอันเป็นมงคลที่จะเกิดแก่คนไทยทั่วทั้งประเทศ
ในการก้าวข้ามผ่านปีเก่าไปสู่พุทธศักราชใหม่พร้อมๆกัน
สุทารุรันตังทาวันติโยธนปตังคุลิมาระวันตังอิทธิวิสัง
มโนชิตวามุนินโท
ทันเตชะสาภวตุเต ชยมัง คลานิกัตวานา มุทรังอิวะ ทินียากิ
กายทัสสวจนังชนะ
ปัญญาปฏิ จริโต จิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโท นันทพุจ คังวิพุทังมหิทธิงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมา
เป็นบทสวดบทพุทธชัยมงคลคาถาพาหุงนั่นเองค่ะ
ซึ่งเป็นการสวดถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ
ถือว่าเป็นการสวดมนต์ให้แก่ประเทศไทย
ให้กับครอบครัวให้กับตนเองได้มีความสุขตลอดปีใหม่นั่นเองค่ะ
ความหมายของบทพุทธชัยมงคลคาถาพาหุงนะคะ
เป็นบทที่ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
สิ่งที่ประสบความสำเร็จชัยชนะให้นำมาสู่ครอบครัวและนำมาสู่ตัวเองนะคะ
เหมือนพระพุทธเจ้าทรงชนะเหล่ามาร
พุทธชัยมงคลคาถาพาหุงกล่าวถึงพุทธวิธีที่ท่านได้ทรงเอาชนะมารแปดประการค่ะ
โดยใช้พระพุทธานุภาพอันไม่ก่อเวรภัยนะคะ
ส่งผลให้แก่ผู้แพ้ภัยนั้นหันมายอมรับนับถือพระองค์
เชื่อกันว่ามีอานุสงส์ให้ผู้สวดนั้นประสบชัยชนะเหนือมารทั้งปวงค่ะ
ด้วยความเคารพอย่างสูงครับ ขอเจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ในอภิรักิจสมัยนี้ขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งได้เวียนมาบรรจบ อีกคำรบหนึ่งนี้
ถือเป็น เรื่องปกติธรรมดา ของธรรมชาติ เกี่ยวกับกาลเวลา ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป
ปีเก่าได้ผ่าน พ้นไปไปหมดไป
ปีใหม่เข้ามาแทนที่
และจะเป็นเช่นนี้ต่อไปอีกโดยไม่มีสิ้นสุด
ส่วนสำคัญในเรื่องนี้ คือการพิจารณาสำรวจตรวจตรา
ตนเองว่า ในช่วงรอบปีที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติหน้าที่ของตนให้สมบูรณ์ได้เพียงไร
หากปฏิบัติได้สมบูรณ์ตามที่กำหนด
ก็หมั่นรักษาและพัฒนาการปฏิบัติหน้าที่นั้นๆให้ดีงามมั่นคงต่อไป
ถือว่าชีวิตในรอบปีที่ผ่านมามีกำไร
แต่ถ้าพิจารณาพิจารณาแล้วเห็นว่า ยังมีความบกพร่องผิดพลาด ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมาขาดทุน ก็ให้กำหนด ตนแก้ไขป้องกัน มิให้เกิดขึ้น
อีก โดยยึดคติโบราณที่ว่า ผิดเป็นครู
จากนั้นจึงตั้งต้นพัฒนาตนเองไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง
สืบไป เช่นนี้ คำว่าปีเก่าปีใหม่ก็จะมีความหมายอย่าง
แน่นอน อย่างไรก็ตามในทางพระพุทธศาสนา สอนให้พิจาร
พิจารณาว่าชีวิตของคนเราทุกคน ย่อมมีทั้งลมสมหวังและผิดหวัง
ดังนั้นข้อสำคัญที่ควรกำหนดก็คือ
ต้องพยายามอดทน ประคับประคองชีวิตให้ดำเนินไป
สู่ความสวัสดี ทั้งในวันนี้และวันหน้า โดยหมั่นประกอบคุณ
งามความดีไปตามลำดับ อาศัยความเพียรเป็นพลัง
ทางใจ มีสติสัมปชัญญะกำกับทุกขณะ ไม่ประมาทในกิจการทั้งปวง ก็ย่อม
จะได้รับความเจริญ บรรลุถึงความเกษมสำราญโดยแท้ ฉะนั้นในสุ
พระวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ ขออำนาจพระไตรรัตน์เป็น
ฉัตรกั้น ช่วยป้องกันอภิบาลท่านทั้งหลาย แล้ว
ทุกโศกโรคภัยทั้งกายใจ มีแต่สุขมากล้นสถาพร แม้
มุ่งหวังสิ่งใดๆในดวงจิต จงสำฤทธิ์ด้วยกุศลผลบุญ
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
Were written by the Buddha. ในโอกาสนี้จะได้ถวายเครื่อง
ตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวนทั้งหมดสิบรูปโดย
ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติดังเรียนนามต่อไป
นี้พระสงฆ์รูปที่หนึ่งท่านวีระโรจน์พจนารัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมผู้แทนนายกรั
มนตรี รูปที่สองดรพงศักดิ์เสมสันที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ฒนธรรม รูปที่สาม ดรชวีรัตน์เกษตรสุนทร
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม รูปที่สี่นายปาลบเหล่าวานิชเลขา
นุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม รูปที่ห้านายกฤษ
ยพงศ์สิริปลัดกระทรวงวัฒนธรรม รูปที่ หกพลตำรวจเอก
วิริชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รูปที่เจ็ดคุณพิสิทธิ์
คุณวรัตน์วรรณวิทยาภา รูปที่ แปด ผู้แทนกองทัพเรือพล
เรือตรีโกเมศสะอาดเอี่ยม รูปที่เก้านางสาวก
ณาธูปเทียนหอม ผู้อำนวยการเขตบางกอกใหญ่ และรูป
ที่สิบคุณโกสิทธิ์ฤทธิรงค์ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลอาญาขออนุญาตเรียน
เชิญทั้งสิบท่านครับ
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
ถือว่าชีวิตที่ผ่านมายังมีความเสียหายแก่ตนและผู้อื่น
So, so.
ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญยังที่นั่งนะครับลำ
ต่อจากนี้นะครับพระสงฆ์ทั้งปวงจะได้อนุโมทนา
เพื่อความเป็นสิริมงคลในการก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อย
สิบเอ็ดครับ ยะถาวาริวหาปู
ราปริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเป
ตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะ
ตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปัณณ

วิวัชชันตุสัพพะโรโค วิ
นัสสตุมาเต
ภวัตวันตรายโย สุขี
ทีฆายุโก ภวสัพพิติโย วิวัช
จันตุสัพพโรโค วินัส
ตุมาเต ภวัตวันตราย
โย สุขี ทีฆายุโก ภวสัพ
ติโย วิวัชชันตุสัพพะ
โร โค วินัสสตุมาเต ภวัต
วาทนาสี
นติอายุวันโนสุขัง
ง พ ลังเต อัตถลัตตาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตา
โห ทัสสะ สัพเพ หิยาติภิเต อัตตลาทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน

พิเต อัตลัตถาสุขิตาวิรุฬหาพุทธ
สาสเนอโร คาสุขิตาโหทัสสะ

เวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธ
รัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอานุภาเวนะจ
ราสีติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยา
นุภาเวนะจินะสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอัน
ตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลังวินาศสันตุอายุ
วัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโก วันนวัฏ
โกสุภวัตโก โหตุสัพพทาทุกขโร
ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว
นะสัทธาโสถีภ
วันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ
สทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังค
รังรักขันตุสัพพ

วตาสัพพสังฆา
ชันตุสัพพระโยชน์
สทาโสธี ภวัน
เต ในโอกาสนี้ขอ

พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
ณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ผู้แทนนายกรัฐมนตรีได้กราบลาพระรัตนตรัย
พร้อมทั้งถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายา
รักษ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทั้งหมดนี้นะคะเป็นพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร กรุงเทพมหานครค่ะ
สำหรับในเช้าวันพรุ่งนี้นะคะประชาชนสามารถเดินทางไปร่วมทำบุญตักบาตรได้
ที่วัดทั่วประเทศค่ะรวมไปถึงที่วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้
ก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะคุณรัชตะวันโภชนุกูลดิฉันเชอรี่รัตนไพฑูรย์
หมดหน้าที่ในการรายงานสดแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ก็ต้องขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง
ตลอดปีและตลอดไปนะคะรวมไปถึงคุณจุฑารัตน์และคุณอรัชพรในสตูด้วยค่ะ
ช่วงนี้นะคะก็ส่งกลับไปติดตามบรรยากาศต่างๆที่สตูดิโอกันเลยค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ ค่ะ
ในช่วงนี้ไปดูบรรยากาศในต่างประเทศกัน
อย่างที่บอกไปว่าวัดไทยในต่างประเทศหลายวัดมีการจัดกิจกรรม
สวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพประจำปี สองพันห้าร้อย
ไปดูกันที่สหรัฐอเมริกาที่วัดนิวยอร์กธรรมารามกันค่ะ
ท่ามกลางอากาศหนาวจัด สาม วัดใหญ่ในนิวยอร์ก
ก็เชิญชวนชาวไทยไปร่วมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล
ทำบุญตักบาตรแล้วก็มีงานทอดพระป่าประจำเดือนด้วยนะคะ
อย่างวัดนิวยอร์กธรรมารามซึ่งตั้งอยู่ในเขตโคโรนาเมืองควีนส์
เริ่มพิธีตักบาตรพระสงฆ์ช่วงเช้า ถวายอาหารเพล
หลังจากนั้นมีพิธีทอดพระป่าซึ่งทำกันเป็นประจำทุกเดือน
เดือนนี้มีคุณวีรพงศ์คุณอำพรโรจน์โสพลดิต
และคุณพิชิตคุณทองมีแก้วอัสดางกุล ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
และมีพิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เพื่อความเป็นสิริมงคลตั้งแต่ช่วง เก้านาฬิกา

นอกจากนี้ยังมีวัด วัดพุทธไทย ภาวรวนารามนะคะ ซึ่งตั้งอยู่เขต
เอ็มเฮิร์สเมืองควีน วัดวชิรธรรมประทีปเมืองลองไอแลนด์
แล้วก็จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
และทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งที่นะคะก็แถบยุโรปค่ะที่สวิตเซอร์แลนด์
วัดศรีนครินทรวราราม เมืองเกรเชนบาร์ก รัฐโซโลทู
มีการจัดงานสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าวิถีไทย
ต้อนรับปีใหม่วิถีพุธถวายเป็นพระราชกุศล
โดยภายในพิธีมีการเจริญพระพุทธมนต์เจริญชัยมงคลคาถา
ต้อนรับปีใหม่พร้อมกับการเจริญจิตตภาวนาเป็นเวลา สิบห้า นาที

โดยภาพบรรยากาศในตอนนี้ก็จะมีพุทธศาสนิกชนหลายคนนะคะ
เดินทางมาจากหลายรัฐของสวิตเซอร์แลนด์
เริ่มทยอยเข้ามาเตรียมงานแล้วก็เตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะสวดมนต์ข้ามปีในช่วงค่ำคืนตามเวลาท้องถิ่นด้วยค่ะ
ส่วนบรรยากาศสวดมนต์ข้ามปีในแถบเอเชียใต้ก็มีเหมือนกันนะคะ
อย่างที่ศรีลังกาจัดงานขึ้นที่วัดพระเขี้ยวแก้ว
ที่เนปาลก็จัดงานที่วัดไทยลุมพินีค่ะ
การจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเริ่มต้นดีชีวิตดี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่เนปาล
คณะพุทธศาสนิกชนพร้อมเพรียงกันณพระอุโบสถ
เริ่มพิธีเจริญพระพุทธมนต์พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา

และพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาต้อนรับปีใหม่เนปาล
นอกจากนี้ยังมีการประพรมน้ำพระพุทธมนต์
เช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามเวลาท้องถิ่น
ก็มีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์นานาชาติ
ซึ่งวัดไทยลุมพินีเป็นสถานที่สำคัญ
ที่ตั้งอยู่ในปริมณฑลสังเวชนียสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้า
จึงมีพุทธศาสนิกชนให้ความเคารพและศรัทธาค่ะ
ส่วนที่วัดพระเขี้ยวแก้วเมืองแคนดี้ประเทศศรีลังกา
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับพุทธศาสนิกชนในศรีลังกาและทั่วโลก
จัดงานสวดมนต์ข้ามปีภาวนาทั่วโลกเพื่อสันติภาพ
พิธีการก็ประกอบไปด้วยพระสงฆ์สวดมนต์บทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย
การทำสมาทานศีลห้า การสวดพระธรรมเทศนา
พิธีสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มีการเจริญจิตภาวนาเพื่อเป็นการเสริมสิริมงคล
ต่อการเริ่มต้นปีใหม่ตามเวลาในท้องถิ่น
และปิดท้ายที่อินเดียค่ะมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
การเจริญจิตภาวนา การสวดมนต์เจริญชัยมงคลคาถาขึ้นปีใหม่
และในช่วงเวลาเข้าสู่วันใหม่
ก็มีการทอดพระป่าแรกแห่งปีที่ดินแดนพระพุทธองค์
จัดกิจกรรมการจุดประทีปรับมงคล เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดวง
ช่วงเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีการใส่บาตรพระสงฆ์ธรรมยาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ รูปเพื่อความเป็นสิริมงคล
และที่สำคัญวัดนี้นะคะยังมีหน่อพระศรีมหาโพธิ์ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปลูกไว้
นอกจากนี้ที่ประเทศอินเดียยังจัดสวดมนต์ข้ามปีที่วัดสำคัญอีกหลายแห่ง
อย่างวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชที่เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานและวัดไทยเชตวันมหาวิหารสถานที่ที่พระพุทธเจ้าจำพรรษานานที่สุดด้วยค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ออกมากล่าวถึงความสำคัญ
ปีนี้นะครับรัฐบาลโดย กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้
ก็ประกอบด้วย หน่วยงานหลักๆก็สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงต่างๆ
ทุกกระทรวงได้ร่วมกันจัดงานนี้นะครับโดยมีวัตถุประสงค์ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่
ซึ่งเป็นของขวัญทางใจการสร้างสิริมงคลให้ชีวิตและการเข้าสู่ปีใหม่อย่างมีสตินะครับก็
ในสโลแกนการจัดก็คือสวดมนต์ข้ามปีถวายเป็นพระราชกุศลเสริมสิริมงคลทั่วไทย
นี้ก็ต้องบอกว่านับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้นะครับ
ที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานหนังสือสวดมนต์ แล้วกรมการศาสนาก็ส่งไปตามวัดต่างๆทั่วประเทศ
ในปีนี้ก็ต้องถือว่า ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานและก็วัดทั่วประเทศ
เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมีวัดในประเทศไทยเนี่ยร่วมจัดถึง สองหมื่นสี่พัน กว่าวัด
และจำนวนผู้เข้าร่วมสวดมนต์นี่กว่า สิบเก้า ล้านคน
สำหรับในปีนี้ ก็คาดว่าจะไม่น้อยกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็ในปีนี้ก็จะมีการจัดสวดมนต์ที่เรียกว่าสวดมนต์อาเซียน
ก็คือจังหวัดชายแดน สิบห้า จังหวัด ก็จะมีการสวดมนต์ร่วมกับ ชาวพุทธเพื่อนบ้าน
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นนโยบายท่านนายกเป็นปีที่
ที่ให้เชิญชวนศาสนาอื่นศาสนิกที่ สวดปีที่แล้ว
ก็จะมีทั้งศาสนา ศาสนิกในศาสนาคริสต์ศาสนาพราหมณ์ฮินดูและศาสนาซิกก็สวดอย่างพร้อมเพรียง
แล้วก็ปีนี้ก็มีมติของมหาเถรสมาคมให้สำนักพุทธเนี่ยนะครับเชิญชวนวัดไทยที่อยู่ในต่างประเทศ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่ถึงห้าร้อยวัด แล้วเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ร่วมสวดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัด
แล้วก็ที่สำคัญในปีนี้เนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมได้ รณรงค์นะครับใน การประชุมผู้นำ ศาสนาผู้นำศาสนาพุทธเนี่ยทั่วโลกที่ ยู เอ็น เนี่ย
ก็ปีนี้เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีก็จะมีประเทศต่างๆเนี่ยเริ่มสวดมนต์นะครับ
อย่างที่ผ่านมาเนี่ยญี่ปุ่นก็เป็นประเทศที่ สวดมนต์อยู่แล้วก็คือที่ วัด อาซากุสะนะครับ
สำหรับในปีนี้ก็จะมีประเทศต่างๆเนี่ยร่วมสวดมนต์มากขึ้น โดยได้รับความร่วมมือ
โดยกรมการศาสนาเนี่ยก็ได้หารือกับพระสังคาธิการ ในประเทศต่างๆนะครับ
ก็จะมีที่จีนนะครับก็จะมีการสวดมนต์ด้วย
แล้วก็ที่ เวียงจันทร์นะครับนครหลวงของลาวนี่ก็จะมีการสวดมนต์ที่วัดพระธาตุหลวง
ที่กัมพูชาก็จะมีการสวดมนต์อยู่วัดกลาง กรุงพนมเปญ
ที่ เมียนมาแล้วก็ที่มาเลเซียนี่ก็วัดมัชชิมาวาดศรีลังกา
ก็เป็นประเทศชาวพุทธที่เข้มแข็งมาก
ก็จะมีการสวดมนต์ที่วัดพระธาตุเกี้ยวแก้วพระธาตุที่วัดพระธาตุเกี้ยวแก้ว
แล้วก็ที่อินเดียเนี่ยก็จะมีที่วัดพุทธคยาแล้วก็เนปาลก็จะเป็นวัดลุมพินี
สำหรับประชาชนที่ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็เข้าร่วมตักบาตรเนี่ยนะครับ
ก็ถือว่าท่านก็ได้ ทำ หน้าที่ในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนานะครับ
แล้วก็รวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ พระบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบารมีของบูรพกษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับ
ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ พี่น้องคนไทยนะครับได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาปราศจากโรคคาพยาธิ
มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงและเป็นกำลังของแผ่นดิน
ที่จะขับเคลื่อนประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
และในช่วงนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปปิดท้ายกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีที่เมียนมานะ
ซึ่งก็มีทั้งพระสงฆ์แล้วก็ฆราวาสจากเมียนมาไทยแล้วก็ชาติอื่นๆเข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
มีพระสงฆ์กว่า สามร้อย รูปจากเมียนมา และพระสงฆ์จากชาติสมาชิกอาเซียน
ที่มาร่วมสวดมนต์ข้ามปี ทั้งกัมพูชาและอินโดนีเซีย
รวมทั้งคณะสงฆ์จากไทยที่เดินทางเข้าร่วมพิธีจำนวน ยี่สิบห้า รูป
จากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะ
การสวดมนต์ข้ามปีที่เจดีย์ชเวดากองจำลองครั้งนี้
ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนชาวเมียนมาเป็นพิเศษ
เพราะว่าเป็นปีแรกที่การสวดมนต์ข้ามปีจัดขึ้นอย่างเป็นทางการในเมียนมาค่ะ
ซึ่งรัฐบาลเมียนมาส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงธรรมการมาเป็นประธาน
นอกจากพุทธศาสนิกชนชาวเมียนมาแล้ว
ก็มีคณะพุทธศาสนิกชนไทยนำโดยนายสุภชัยวีรภุชงค์
เลขาธิการสถาบันโพธิคยาวิชาลัย เก้าแปด
เดินทางเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี
ช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ รัฐบาลเมียนมาจะจัดพิธีสวดพระไตรปิฎกที่เจดีย์ชเวดากอง
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการจัดครั้งแรกในรอบหลายร้อยปีนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็จะร่วมในโอกาสพิเศษนี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามเราดูเราอยู่
ก็น่าจะอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจ
รวมถึงมีความสุขในการข้ามปีใหม่ไปด้วยกันกับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
ในโอกาสนี้ก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมด้วยนะคะ

ขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขกายสุขใจ
สุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บป่วยนะคะ
มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ด้วย
วันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันและคุณจุธารัตน์พร้อมทีมข่าวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป